นครปฐมกับผมหน่อยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
เป็นวงไพ่วงไพ่นี้แววก็เป็นหนึ่งในนักพนันนะ
ในนักเล่นอยู่ ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่

เข้ามาเลยบุกเข้ามากระชากหัวแววไปอะ

มีนักด่าหรอกมีใครทำอะไรมึง
แล้วกูว่าอะไรมึงอะฮะมึงมึงมึงอะ
ทีแรกนึกว่าเป็นเรื่องผัวเมียทะเลาะกันเอาตรงดอม

แต่จอยเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคุณผู้ชม
อ๋อเหรอแต่ดูตรงตอนแรกเราก็คิดว่าเออเป็นผู้ชายหรือ

มาถึงปุ๊บกระชากหัวแววแววลุ้นไพ่อยู่

เกิดอะไรขึ้นลักษณะเหมือนจอยชี้หน้าด่าแวว
ประมาณว่าใครทำอะไรให้มึง

นี่เกิดขึ้นในบ้านพักในซอยเขาดินอำเภอเมืองนครปฐมครับ
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักพักแล้วคุณผู้ชม ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
ต่อมาในคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโซเชียล
หลังจากที่จอยจอยสาวห้าวใส่หมวกนะ
โพสต์ว่าที่เห็นในคลิปอะ
หนูเองหนูทนไม่ไหว

รถไปตามไปตามหาแวว
ไปถามแววว่ามาด่าหนูทำไม

แต่เขากลับไปแจ้งความว่าหนูทำร้ายร่างกาย
แล้วหนูก็สงสัยทำไมวงพนันเปิดได้อะ
ทำไมวงพนันเปิดได้ถึงได้บอกไงคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงที่แล้วว่า
เหตุการณ์นี้มีตำรวจเกี่ยวด้วย
เมื่อวานนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไป

คุณจอยคือคนที่บุกไปนะแล้วใส่หมวกเนี่ย
เอาเรื่องเธอไปพูดกับบุคคลที่สาม

เอาดอมไปด่าในทางเสียหายแบบนี้
อันนี้คือพูดถึงบุคคลที่สาม

อยู่วงนี้เอง แต่แววเออแต่จอยเนี่ยคาใจว่าทำไมแววไปแจ้งความดำเนินคดีกับเธอในข้อหาทำร้ายร่างกาย
เธอก็คือจอยเนี่ยก็เลยไปขอกล้องวงจรปิดเจ้าของบ้านมาเพื่อเป็นหลักฐานไงว่าไม่ได้ทำร้ายอะไร
แค่กระชากเสื้อเฉยแต่ว่าตำรวจกลับไม่รับไว้เป็นหลักฐานเธอก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เพื่อความกระจ่างครับทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุบ้านของวงไพ่เนี้ย ไปถึงปุ๊บก็ไม่มีไม่มีวงไพ่ละ อืม
เรื่องต้นเนี่ยป้าต้อยอ้าวป้าต้อยเป็นใครอีกล่ะเป็นเจ้าของสถานที่เป็นเจ้าของบ้าน

ขออนุญาตนี่ไง มีใบขออนุญาตและใบเสร็จชำระเงินอย่างชัดเจนตราครุฑ ด้วย อ๋อ อ๋อ
แสดงว่าขออนุญาตเล่นได้ครับ ป้าต้อยเองก็บอกว่าไม่คิดเหมือนกัน อ๋อเหรอ
อารวาสมาเลย ทำทุกคนหมดสนุกกันเลยอะฟังฟังป้าเขาหน่อย
ว่าเดือนเป็นปีปีละอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่า เป็นปีอะนะเป็นปีนี่เขาก็เคยทำ
ไปจ่ายที่ไหนปกติเราจ่ายไปจ่ายที่ไหน ตัวเขาต้อง เขาก็มี ตัวพอมาพอมาเราก็บอกว่าทำไมทำอย่างนี้อะจอยขอโทษ
ต้อยขอโทษขอโทษอยู่นั่นแหละแล้วบางคนจะทำอย่างนี้อีกนะ
หลัดอำเภอเมืองนครปฐมครับอย่างท่านปลัดสืบสกุลอุดมกิจเนี่ย
บอกว่าไอ้วงพนันบ้านนี้คือวงพนันไพ่ผ่องไทย
แล้วยังไงอะ มันเล่น ได้เหรอ เป็นการพนันประเภทขอเล่นได้นะเล่นได้แต่ต้องได้รับอนุญาต
แล้วไอ้ใบอนุญาตมีอายุแค่หนึ่งวันเองพี่น้ำแข็ง อ๋อเหรอ
แต่ว่าจากปีหกสามเป็นต้นมาเนี่ย กรมการปกครองประกาศให้หยุดเล่นการพนันทุกชนิดนะ
ช่วงนั้นป้องกันโควิดไง ถ้าเกิดว่าตีความตามที่ดอมบอกแปลว่านะ
ตอนนี้มันก็ไม่ได้แล้วดิเพราะว่ามันก็ตั้งแต่ตอนนั้นไง
ทำไมมีใบอนุญาตอะ ก็คืออาจจะเป็นของเก่าป่ะถ้าอย่างนั้นอะ
แล้วของเก่าหมดอายุหนึ่งวันอย่างนี้ ครับป้าต้อยต้องชี้แจงแล้วล่ะ
ว่าไอ้ใบอนุญาตของป้าเนี่ยขอไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่อืม
เพราะไหนว่าท่านประหลัดอำเภออย่างประหลัดสืบสกุลเนี่ย
บอกว่าใบอนุญาตมาได้แค่หนึ่งวันแล้วปีหกสามเป็นต้นมาก็ไม่ได้แล้ว
อืม แล้วไหนเรื่องของจอยกับแววอีกที่มีปัญหากันเนี่ย
คุณผู้ชมเดี๋ยวตามต่อครับเรื่อง หลายเรื่องเลยนะข่าวนี้นะ